คนดีเนี่ยมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลา
รถคันนี้นะเป็นรถของ น้องที่กำลังจะไปสัมภาษณ์
เรียนเก่งสอบได้เพศศาสตร์มสว
จะไปสัมภาษณ์รถยางแตก
แล้วผู้ชายคนนี้มาถูกที่ถูกเวลาแล้วหัวใจเขาด้วย
ขับรถเนี่ยนะ คุณผู้ชมคิดดู ค่ะ
เลยไปสองจุดกลับรถแล้ว
จุดยูเทิร์นวกกลับมาเหรอ ยังกลับมาโอ้โห
วนกลับมาช่วยครับคุณผู้ชมฮะ เป็นไรเหรอครับ รถเป็นไรฮะ มียางอะไรไหม

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ผมบอก

นะชะลอรถคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงสามคนยืนยืนอยู่ริมถนนกับ
คุณผู้ชมผมเป็นผู้ชายนะ

ผมยังทำไม่ไม่คล่องเลยนะ อืม นะครับ แล้วเจอผู้หญิงสามคนยืนอยู่
เขาจะทำกันยังไงอะนี่แหละครับลงไปซ่อมให้จากการคุยถามกันไป
ถามกันมานะครับทั้งหมดมาจากประจวบคีรีขันครับ
พาลูกสาวไปสอบสัมภาษณ์เข้าเรียนเพศรัชศาสตร์ที่
มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธนะครับ เธอบอกเธอตกใจนะฮะ
แล้วภาวนาบอกโอ้อยากให้ลูกไปสอบทันอยากให้ลูกไปสอบทัน
บอกเขาขับรถผ่านคันนี้นะครับไปทั้งสองยูเทิร์นแล้ว
แต่ตัดสินใจขับรถกลับมาก็เห็นผู้หญิงสามคนยืนอยู่ริมถนน
กับรถยางแตกหนึ่งคันนะครับที่ล้อหลังซ้าย
คือในรถเขาก็บอกกันว่าโอ้ดีนะตอนยางแตกขับมาไม่เร็ว
เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับใช้เวลาสิบนาที
คุณผู้ชมครับน้องไปสอบสัมภาษณ์ทัน เออน้องไปสอบสัมภาษณ์ทัน โอ้ทันด้วย
คนเข้ามาชื่นชมพี่เขาเพียบเลยแล้วก็อวยพรให้น้องคนนั้นนะ
ผ่านการสอบราบลื่นราบรื่นด้วยขณะเดียวกันก็มีอาจารย์ของนักเรียน
คลิปเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณแทนลูกศิษย์
บอกว่าทุกอย่างลาบลื่นนะคะคุณที่ช่วยไว้เนี่ย
น้องไปสอบสัมภาษณ์ทันแล้วก็กลับถึงประจวบปลอดภัยแล้ว
แล้วที่สำคัญ น้องคนนั้นก็มาเม้น มาเม้นขอบคุณพี่น้ำใจงามด้วยตัวเองค่ะ โอ้โฮ
บอกหนูเป็นนักเรียนในคลิปด้วยราคาตอนนี้หนูสอบเสร็จแล้วนะถึงประจวบแล้วอย่างปลอดภัยขอบคุณพี่มากๆนะคะ
นี่แหละครับน้ำใจน้ำใจคนไทยครับ
เลยไปสองยูเทิร์นแล้วยังเอกใจแบบกลับมาช่วยอะ
ยิ้มนะข่าวนี้นะ ใช่อยากให้มีคนแบบนี้เยอะๆนะคะครับ